ดกดีถูกอกถูกใจดีคุณผู้ชม
สวัสดีนะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศกันให้ทราบกันแล้วค่ะ
พูดได้เลยนะคะว่าสภาพอากาศก็ค่อนข้างแตกต่างแล้วก็แปรปรวน
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงกังวลใจกันอยู่ก็คือเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศหรือว่าฝุ่นพิษนั่นเอง
ตรวจสอบข้อมูลกันเพิ่มเติมนะคะทุกเช้าแบบนี้ในแอร์วิชัล
ส่วนตลอดทั้งสัปดาห์เราทำกราฟิกออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่า
ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่เนื่องจากว่าอากาศกดอากาศหนักอากาศจมตัว
ก็เลยยังไม่ทำให้ท้องฟ้าปลอดโปร่งดีนัก
ขณะที่กรุงเทพมหานครนะคะอันดับสิบสามวันนี้ก็ครองแชมป์กันไปนะคะ
แต่ดูดูแล้วนะคะยังคงจะต้องเผชิญกับภาวะที่มีอากาศจมตัว
แล้วก็ฝุ่นละอองปกคลุมทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นั่นเป็นเพราะสาเหตุปัจจัยลักษณะอากาศอะไรตรวจสอบกันจากแผนที่
อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นลักษณะของกระแสทิศทางลมมาจากทางด้านนี้นะคะแล้วก็มีกลุ่มฝนกลุ่มเมฆเนี่ย
กคลุมอยู่บริเวณทางด้านแถบตะวันตกของประเทศขณะเดียวกันอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูเพิ่มเติมถึงเรื่องของแผนที่อากาศ
ก็คือลักษณะเหมือนแผนที่ที่เป็นเส้นเส้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสังเกตเส้นสีแดงตรงนี้นะคะเส้นหนึ่งพัน
ลากพาดผ่านภาคเหนือตอนบนภาคอีสานลากลงมาอันนี้นะคะส่งผลทำให้บริเวณนี้อาจจะมีอากาศร้อนชื้น
เมื่ออากาศร้อนชื้นเจอกับลมที่พัดเข้ามาก็เลยเกิดเป็นกลุ่มฝนเพราะฉะนั้นอาจจะมีฝนตกหน่อยนะคะ
แถบบริเวณที่เกิดขึ้นทางแถบภาคตะวันออกนะคะแต่คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปแต่ตอนต้นนะคะว่าอากาศจะค่อนข้างเปลี่ยนแปลง
เหนืออีสานตอนนี้นะคะยังคงมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็ร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ยอดดอยยอดภูยังคงอุณหภูมิต่ำอยู่นะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนหมอกตอนเช้าอากาศร้อนตอนกลางวันแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนนับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าสิบโมงไปจนถึงบ่ายโมง
เป็นการตกบางตกกระจายกระจายบางพื้นที่โดยเฉพาะแถบจังหวัดตราดจันทบุรีนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันก็ยังคงมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบนะคะ
อาจจะเกิดขึ้นมากหน่อยนะคะแถบแถบภาคใต้ตอนบนนั่นเองนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
เช้านี้มีเมฆบางส่วนแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้าผสมกับฝุ่นละอองด้วย
มันก็กลายเป็นสม็อกนะคะมีทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งหมอก
เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพของคุณให้แข็งแรงเตรียมรับมือกับสภาพอากาศกันแบบนี้
แต่ว่าบางพื้นที่ยังคงประสบปัญหาภัยแรงอยู่

สัตว์ป่าอย่างช้างป่าก็เดือดร้อนมาด้วยเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะต้องระมัดระวังกันให้ดีเรื่องความปลอดภัย
ฉันลาไปก่อนเหมือนจะได้ยินเสียงช้างแววมาแต่ไกล
สวัสดีค่ะ เอ้าไม่ขาดคำเลยแล้วตายแล้ว